เหตุการณ์แล้วก็เป็นคลิปออกมาแม่ค้ายำเนี่ยระเบิดอารมณ์
ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตำรวจอ้างตัวว่าเป็นหนึ่ง
มาตรวจจับแรงงานผิดกฎหมาย
คุณผู้ชมครับไปดูคลิประเบิดอารมณ์ของแม่ค้ายำรายนี้ก่อน
ส่วนรายละเอียดแล้วก็ที่มาที่ไปของเหตุการณ์มันเป็นอย่างไร
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับไปดูคลิปกันนะครับ
จับแรงงานต่างด้าวไหม อ้าว ซึ่งหน้ากูทำอะไรผิดเนี่ย วันนี้กูทำอะไรผิด ทำไมต้องไม่คุยเริ่มต้นกูยังไม่ผิดเลยกูพูดแค่เนี้ยเริ่มต้นกูยังไม่ผิดเลยมึงมาเล่นเงินกูอะกูถามหน่อยดิ มึงบอกว่าเอายาปูม้าใส่ถุงเอายามะม่วงใส่ถุง มีครับผม มีครับ ความผิดซึ่งหน้าครับผม อ่า เดี๋ยวไปคุยที่สอนอครับผม รีดเงินนะครับผมยังไม่ได้บอกว่า
โอ้โหเห็นไหมฮะแม่ค้ายำระเบิดอารมณ์ใหญ่เลย

เพราะว่าตำรวจรีดเงินหรือเปล่า
แม่ค้าบอกโอ้ของซื้อของขายจะมาไถกันแบบนี้ได้ยังไง
รายนี้ก็เสียงสูงใส่ตำรวจเลยนะ
จะมาจับจะมายึดอะไร
ก็ไปพูดคุยกับแม่ค้ายำรายนี้
เธอเป็นคนปล่อยคลิปเองในโลกโซเชียลนะฮะ
บอกว่าตำรวจหน้า หมีนะหมี

คือเขาก็ไม่ได้ด่าคำหยาบคาย
เขียนแบบนี้ว่าตำรวจหน้าหมี
อยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกันเองหน่อย
มาไถยำปูมาไถยำมะม่วงแบบนี้ได้ยังไง

เธอโพสต์ไว้แบบนี้เธอก็ร้องเรียนสื่อไว้แบบนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยกับนางสาวเยาวลักษณ์แม่ค้ายำ

เจ๊หวานเนี่ยยำแซ่บจี๊ดจ๊าดเนี่ยนะครับ
เจ๊หวานเปิดใจกับไทยรัฐทีวีของเราผ่านสายโทรศัพท์

ก็เลยโทรศัพท์เอาถามเจ๊หวานเจ๊หวานเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเจ๊หวานเนี่ยโอ้โหระเบิดอารมณ์ดุเดือดขนาดนั้น
หวานก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหตอนนั้นมันไม่ไหว
คือว่ามันอัดอั้นตันใจเพราะเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้บ่อยนะฮะ
ตำรวจชอบมาแบบนี้
มาขอตรวจใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าว
ซึ่งเจ๊ก็ยอมรับว่าเจ๊ก็จ้างแรงงานต่างด้าวจริง
แต่เจ๊ก็มีใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ทีนี้มันอยู่ขั้นตอนทำเอกสารที่กระทรวงแรงงาน
และกระทรวงแรงงานก็ขยายให้ต่อใบอนุญาตได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
แต่ยังไม่สามารถนำมาแสดงให้กับตำรวจได้

เพราะว่าตำรวจมาไถยำมะม่วงยำปูอะไรเนี่ยนะ

และช่วงนี้เจอผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ก็ทำให้ขายของไม่ได้เลยยังจะมาไถของฟรีกันอีก

ทำให้เธอบอกระเบิดอารมณ์สิแบบนี้มันรับไม่ไหวจริง

เหมือนวันนั้นมันมีความเครียดเรื่องโควิด
เรื่องแล้วก็ทุกวันนี้ยอดขายมันก็ตกมารวมๆมันหลายอย่าง
พี่ก็เคยโดนโกงเรื่องบัตรต่างด้าวอะไรอย่างนี้มาด้วย

พี่ก็ปล่อยเช่าอยู่ที่ตรงนั้นอะ
พอเขาออกพี่ก็เดือดร้อนต้องไปปล่อยที่ได้อีก
มันเหมือนมันวนเวียนอยู่แถวพี่มานานแล้วไง
พี่บอกว่าคบก็คือคบมันมันไม่จบ

ร้านยำแล้วปูม้าเป็นหลักฐานมันตลกตรงท่อนนี้ไงมันจะไปกินนั่นแหละ

จับแล้วยังจะมาถ่ายยำปูม้าอีกนะฮะ

มาตรวจแรงงานต่างด้าวแถวนี้บ่อยนะครับ
ส่วนในคลิปเหตุการณ์ที่เจ๊หวาระเบิดอารมณ์ใส่ตำรวจ
แล้วก็พูดถึงตำรวจที่เขาอ้างตัวเป็นหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วก็มีเสียงที่เจ๊หวานพูดถึงหนึ่งเก้าหนึ่งด้วย

ทีมข่าวของเราก็ไปถามภูมิกับการสนห้วยขวาง

ใช่ตำรวจในสังกัดของสนห้วยขวางหรือเปล่า
คือทางภูมิกับบอกว่าตำรวจที่เห็นในคลิป
ไม่ใช่ตำรวจของสนห้วยขวางเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหรือเปล่า

ทีนี้นะครับเมื่อวานนี้พันธ์ตำรวจเอกฤษณะพัฒนาเจริญ

และตำรวจในคลิปที่บอกว่าเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นตามข่าวที่นำเสนอ
โดยผู้ที่ถูกพาดพิงคือตำรวจเนี่ย
ตอนนี้ได้ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สนห้วยขวางพื้นที่เกิดเหตุแล้วเหมือนกัน
ว่าไม่ได้ไปเบียดบังเอาอาหารกลับบ้าน
เป็นเพียงการเข้าไปตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างด้าว
ทีนี้ก็ต้องดูนะว่าจะฟ้องกลับเจ๊หวานหรือเปล่า

แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางต้นสังกัด
ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นตรวจสอบข้อเท็จจริง

พร้อมยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดีย
จริงหรือเท็จต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ทางฝั่งเจ๊หวานแล้วก็ทางฝั่งตำรวจสองนาย

ส่วนการตั้งกรรมการขึ้นสอบข้อเท็จจริง

กรณียำมะม่วงปูม้าอย่างนี้เหรอ?
ต้องรอตรวจสอบเพราะเรื่องนี้อาจจะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งคู่จริงนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยเจ๊หวานเขาก็ให้เหตุผลว่าช่วงนั้นเครียดพอดี